ต่อกันที่ข่าวใหญ่ในวงการฟุตบอลไทยนะครับ
ในราคา ห้าร้อย ล้านบาทครับโดยสาเหตุเป็นเพราะว่ารู้สึกเบื่อ
หลังจากได้ไม่ได้รับความยุติธรรมในเกมที่แพ้แบงคอกยูเนเต็ดศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ซึ่งเขามองว่าแบงคอกนั้นทำผิดกฎชัดเจน
เรื่องของการส่งผู้เล่นต่างชาติเกินโคต้า
โดยตอนนี้นั้นกำลังรอสารปกครองตัดสิน
ซึ่งหากได้สามแต้มคืนมาเทโรนั้นก็จะรอดตกชั้น
อกจากนั้นครับภรรยาของเขาเองก็แสดงความไม่เห็นด้วย
กับการหมดเงินส่วนตัวในการทำทีมเทโรกว่าพันล้านบาทนะครับ
ทั้งนี้ไทยรัฐทีวีไม่รอช้าครับ
ได้สอบถามไปยังนายธัญวงนาคผู้จัดการทีมเทโร
ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าเรื่องนี้นั้นยังไม่มีการพูดคุยกันกับทางสโมสร
แต่ก็ยืนยันว่านายบรายอันนั้นเคยตัดเพาะในเรื่องที่ไม่ได้รับความยุติธรรมจริง
ซึ่งหลังจากนี้นะครับจะมีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนต่อไป